และวันนี้ยังเป็นวันมหามงคลด้วยนะคะ
ซึ่งจะพาไปติดตามกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติค่ะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันคล้าย
วันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ
พระบรมนาศบพิษที่ประสบกรณิกรทั่วประเทศค่ะ
พร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พร้อมลำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ
ที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ได้นำช้างแสนรู้เก้าเชือกนะคะ
แต่งองค์ทรงเครื่องสีเหลืองสีม่วงอย่างสวยงามแบบนี้แหละค่ะ
มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์วัดสามัคคีบรรพตเก้ารูป
เพื่อถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ
โดยมีนายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและประชาชนในพื้นที่
พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ด้วย
ส่วนทางด้านของนักปั่นจักรยานจังหวัดปฐุมธานี
และจากจังหวัดใกล้เคียงกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คัน
รวมตัวกันที่หน้าสารกลางจังหวัดปฐุมธานี
ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานวันพ่อแห่งชาติ

ไปตามถนนราชพฤกษ์ถนนสามสี่ห้าปฐุมธานีกรุงเทพ
โดยไฮไลท์ครั้งนี้นะคะคือการปั่นข้ามเก้าสะพานค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

และกลับมาสิ้นสุดยังจุดเดิมในการปล่อยตัว
ที่หน้าสารกลางจังหวัดปฐุมธานี
รวมระยะทางทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโลเมตร
โดยก่อนการปล่อยตัวนักปั่นค่ะ
นายพัศพลชัยสุริยยาทวิกุลนะคะ
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี

พร้อมกับร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชา
และเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนายแพทย์สนธยาวัฒนโกศล
อดีตแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำ
ร่วมกับคณะแพทย์พยาบาลหลายจังหวัด

คลินิกสนทยาการแพทย์
ตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถนนนิวาสตำบลในเมืองอำเภอเมือง
ตรวจรักษาโรคฟรีให้แก่ผู้ยากไร้
ทำแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นตรงกับวันพ่อแห่งชาติทุกปี

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าหมอใจบุญ

จะยืนหยัดรักษาฟรีทุกวันพ่อแบบนี้ไปอย่างต่อเนื่อง
กว่าจะไม่มีแรงนี่คือคุณหมอสนทยานะคะ
และในครั้งนี้ได้ใช้งบประมาณส่วนตัว
และงบประมาณของเพื่อนแพทย์เพื่อนพยาบาล
รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสนับสนุน
ในการจัดซื้อยาและเวชพันธุ์แก่ผู้ยากไร้ค่ะ
โดยในปีนี้มีภาคเอกชนนำโรงทานมาตั้ง
ให้ผู้ที่รับการรักษาได้กินด้วยค่ะ

ให้กับผู้ที่เดินทางมาทุกคนด้วยนะคะ

และในวันนี้มีผู้ยากไร้มาตรวจรักษา

ขณะที่อำเภอนางรองในชัยกฤษสอนบุญอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของร้านตัดผมชาญดีไซน์บนถนนภักดีบริรักษ์
ร่วมด้วยช่างตัดผมและลูกศิษย์นะคะ
กว่า ยี่สิบ คนจัดโครงการจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อ

ให้ประชาชนทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
เดินทางมาใช้บริการได้ฟรีค่ะ
มาต่อกันค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะ
คิวรถเล็กเส้นทางจะนะหาดใหญ่ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมวิ่งฟรีทำดีเพื่อพ่อ
โดยเปิดเดินรถเล็กเส้นทางจะนะหาดใหญ่ฟรีตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
โดยเริ่มออกจากอำเภอจะนะผ่านอำเภอนาม่อม
ปลายทางสิ้นสุดที่อำเภอหาดใหญ่
รวมระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร
ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนนักเรียนนักศึกษา
คนทำงานและผู้ป่วยมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
นายสมพรรัตนชัยผู้จัดคิวบอกว่า
จัดกิจกรรมแบบนี้มาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
โดยได้รับเงินสนับสนุนส่วนหนึ่งมาจากนายคิว

เพื่อทำความดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคล วันคล้ายวันบรมราชสมภพใน
หลวงรัชกาลที่ เก้า วันพ่อแห่งชาติและวันและวันชาตินะคะณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ติดตามบรรยากาศได้จากรายงานสดของคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงณตอนนี้นะคะ
ก็ยังคงมีประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
มาร่วมงานเพื่อที่จะจุดเทียนชัยมหามงคล

ที่จะมีขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีของเย็นวันนี้ค่ะ
ขณะที่ความสะดวกที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในวันนี้นะคะ
ก็มีการดูแลให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
ประชาชนได้นั่งจับจองพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวง
ว่าจะเป็นฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ทรงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคลสดุดีเทิดสดุดีพระเกียรติคุณ
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมที่จะมีขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีของค่ำคืนนี้ค่ะ
และถือเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย
วงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่จะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ในวันสำคัญวันนี้ประชาชนทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
และก็นำทงชาติไทยและทงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์
มาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ขณะที่บางคนนะคะได้นำพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
มาร่วมในงานพิธีจุดเทียนมหามงคลในช่วงเย็นวันนี้ด้วยค่ะ
นายพรชัยพรบุญยกุลเดินทางมาจาก จังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็กล่าวว่าตั้งใจมาเฝ้าละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบและมาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจให้คนไทย
มีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายจวบจนทุกวันนี้ค่ะ

แต่สิ่งที่คนไทยทุกคนยังนำไปปฏิบัติ
นั่นคือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ผมก็คือ ในหลวงท่านท่านให้ทุกสิ่งทุกอย่าง

ถึงว่าไม่ในหลวงท่านต้องให้ทุกอย่าง
สามารถทั้งน้ำทั้งปลาทุกอย่างได้กินได้ใช้
ลูกหลานที่มาจากประเทศอื่น
ท่านก็ให้ทุกอย่างมีสิทธิ์ซื้ออะไรก็ได้นะ
ครับ แล้วบอกว่าไม่รักในหลวงก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
สำหรับพิธีจุดเทียนมหามงคล
จะมีขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ
ประชาชนท่านใดที่จะมาร่วมงาน
ก็ขอให้นำบัตรประชาชนมาด้วย
สำหรับผ่านเข้างานในด้านระบบขนส่งสาธารณะ
ทั้งทางรถรถไฟและทางเรือ
ก็มีให้บริการประชาชนที่จะเข้าร่วมงานฟรีค่ะ
ส่วนประชาชนที่นำรถส่วนตัวมา
สามารถนำรถมาจอดได้ในพื้นที่สี่จุด
นั่นก็คือสวนนาคาพิรมสนามหลวงทางด้านทิศเหนือ
ลานจอดรถพระแม่ธรณีบีบมวยผมและก็กองสลากเก่าค่ะ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีจุดเทียนมหามงคล
จะมีการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน
แปลอักษรเป็นอีกหนึ่งการแสดงออก
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งมีความงดงามและตราตรึงเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าพื้นที่รอบท้องสนามหลวง
ก็ยังคงมีประชาชนเข้ามาจับจองกันอย่างเต็มอย่างเนืองแน่นนะคะ
ยังมีการเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนได้เข้ามาอยู่นะคะ
หลายคนก็บอกกับทางผู้สื่อข่าวนะคะ
ที่ได้มีการสอบถามค่ะว่าวันนี้ตั้งใจมา
เพื่อที่จะรับเสด็จในหลวงราชการที่
แล้วก็เพื่อที่จะน้อมรำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้าด้วยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศช่วงแรกนะคะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศค่ะ

รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ
และนั่นคือบรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ